ส่วนข่าวแรกวันนี้พาคุณผู้ชมลงใต้ไปดูเหตุการณ์
ฆ่ากันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนเลย

เคยทานไหมสตอ สตอที่เป็นพืชเศรษฐกิจของชาวปากใต้ เคยเคย
พืชผักสวนครัวนั่นแหละสีเขียวค่ะคุณผู้ชม
ฆ่ากันตายเพราะสตอถามว่าทำไมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเลย
เป็นตำรวจโรงพักไม้เรียงที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

คือคนที่ถูกฆ่าเนี่ยเขาโกรธไง
เพราะว่าไปหาว่าเขาขโมยสตอ
แล้วปรากฏว่าทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอีกฝ่ายหนึ่ง

นัดซ้อนตายคาที่เลยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุค่ะตำรวจโรงพักไม้เรียง

คือจุดเกิดเหตุชี้พิกัดกันหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านค้าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ตอนไปถึงเนี่ยนะตำรวจไปพบศพนายอุทัย
สนิทพิมพาพรอายุหกสิบปี
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนนอนคว่ำหน้า

ก็คือนางสาวอารยาสุดเสน่ห์อายุสามสิบแปดปี
คือคุณอารยาไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังจากที่โดนลูกหลงเสร็จสิ้นปุ๊บ
ตำรวจค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชชวาง
ล่าสุดอาการเธอปลอดภัยดีแล้วนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายอุทัยผู้ตายเนี่ย
ถูกกล่าวหาว่าไปขโมยสตอของนายวันโนเรียนรัก
หรือว่าในว่าเจ้าของสวนสตอ ค่ะ
นายอุทัยโมโหค่ะแหมอย่ามากล่าวหาผมแบบนี้นะไม่ได้

ขี่มาเลยค่ะมาสอบถามนายว่าถึงที่เลยนะ
ขณะนั้นนายว่าเองแหมก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกลุ่มเลยค่ะ
นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าร้านค้าร้านค้าเป็นร้านขายของชำ
พอทะเลาะกันปุ๊บนายว่าค่ะ
บันดาลโทษะชักอาวุธปืนพกขึ้นมาเลย

เป็นเหตุให้นายอุทัยเสียชีวิตคาที่
ส่วนในว่าคนก่อเหตุหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นก็หลบหนีไป

ได้มีการออกหมายจับนายว่าผู้ก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย